มีอีกรถใต้ดิน
มันก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบ
เกิดเหตุที่ว่าชาวต่างชาติ

แต่สาเหตุมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ให้ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนครับ
เขาไม่

หนุ่มไทยเองก็เกิดอาการตกใจมันเรื่องอะไรกันเนี่ย

ลักษณะเหมือนไปตบเข้าที่บริเวณ

ก็คือด่าในลักษณะภาษาอังกฤษ

เชื่อว่าหลายคนน่าจะเดาออก ค่ะ
ทีนี้ก็ไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ

จากคลิปที่โพสต์เอาไว้

น่าจะเกิดจากที่ชายไทยเนี่ยเดินไป

แล้วมันเป็นแบบจอใหญ่ด้วย

ลักษณะแบบนี้ฝรั่งเขามองว่า

ประกอบกับโทรศัพท์มือถือเขา
มูลจากทาง คนที่ คลิป ในในในเพจที่เขาโพสต์เอาไว้ในในเพจของเขานะครับ

พูดประมาณว่าเอ๊ะหรือว่าฝรั่ง

เขาบอกว่าเขาได้ยินฝรั่งพูดประมาณว่า
เหมือนว่าผู้ชายไทยไปแอบถ่ายวีดีโออะไรเกี่ยวกับแฟนเขา

แต่ตัวคนไทยที่โดนทำร้ายเนี่ย

เขาไม่ได้ทำอะไรอืมอะเนี่ย

จะเป็นปัญหาเรื่องการสื่อสารหรือเปล่าหรือว่าสถานการณ์ตรงนั้น

ก็เป็นข้อมูลจากคนที่แวดล้อมทั้งหมดเลย
ทั้งสองฝ่ายนะก็ฟังทั้งสองฝ่าย
คือตอนนี้ในโซเชียลมีการพูดถึงเรื่องของกระแส
ฝรั่งไปทำร้ายร่างกายคนไทยเยอะมาก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องนี้เขาบอกว่า
ก็คือมีคนมาช่วยกันไว้แล้วก็ให้ชายไทยรีบลงสถานีถัดไปก่อน
เพื่อจะได้ไม่มีข้อพิพาทไม่มีแบบว่าการทำร้ายร่างกายกันเกิด
มันมีแนวคิดอย่างหนึ่งอันนี้น่าสนใจนะครับ
ก็คือเรื่องของการถ้ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
มันก็น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งเพราะเท่าที่เห็นเวลาผมขึ้นเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเจอแต่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านนอก
ที่สถานีไม่ได้มีอยู่ในรถด้วย
ก็ยังไงก็แล้วแต่ถ้าพวกเราเป็นผู้โดยสาร
ต้องเจอผู้คนมากก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็พยายามอย่าไปสร้างความเดือดร้อน
และที่สำคัญเอื้อเฟื้อนะมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะคุณผู้ชมพูดถึง